คุณผู้ชมค่ะงานนี้เจอแต่ซุปตานั้นเลย
ขอต่อยคนละกันคุณโอมาริโอจ้ะ
ช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีโมเมนต์แบบสวีทกับหวานใจสาวจันจี

อย่างทริปเยอรมันหลายคนเห็นแล้วนะ
ควงกันไปสวีทท้าความหนาวไปเลย

ซึ่งหนุ่มโอ้ค่ะก็เล่าถึงคลิปนี้นะคะว่าเป็นคลิปสายลุยซะมากกว่า

แต่ได้ใช้เวลาด้วยกันก็สนุกดีเหมือนกันนะ
แล้วก็หวานใจก็แฮปปี้สุดเลยค่ะ
ส่วนเรื่องที่สาวจันจิค่ะออกมาโพสต์บอกว่า

ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่อยากมีลูกในอนาคตนะ

เอ๊ะหรือนี่จะเป็นการเตรียมตัววางแผนเรื่องชีวิตคู่ในอนาคตหรือเปล่า
ฟังคำตอบจากหนุ่มโอ้กันค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องแบบต้องดูแลอะไรอย่างนี้
ใช่หลายคนคิดว่าเออมันแบบโอ้โหจะแบบเออ

ก็ยังครับเพราะคือน้องเขาก็แบบเตรียมตัวร่างกายมากกว่าครับ
ใช่เพราะว่าแบบบางคนผู้หญิงบางคนเขาก็จะมีปัญหาเรื่องด้านนี้อะไรอย่างนี้
มันก็เป็นอะไรที่ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ

แต่ก็เราก็ไม่ได้แบบว่าแบบเจาะจงว่าต้องอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ แบบจะแต่งงานคนคนคนคิดไป ยังครับก็ต่างคนต่างก็ยังทำงานอยู่น้องก็ยังมีงานที่ต้อง
ทำเยอะผมก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังไม่มียังไม่มี รอได้ ต่างคนต่างทำงานนะแต่เราเข้าใจนะตัวผู้หญิงเองอะเราว่าช่วงไหนเราสมบูรณ์อะเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนเผื่อในอนาคตเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นการเตรียม